ห้ามีอยู่สี่พันอะไรคือยอมแล้วก็จะทำไงต่อ

แต่ในเฟซเขาก็จะบอกว่าตัวเองเป็น

ที่รับเงินเยียวยา เรื่องแล้งเรื่อง

แต่ว่าเรื่องเอารูปคนอื่นมา อ๋อ

มันเริ่มต้นจากคือเราเห็นใน Facebook อะนะพี่เนาะ

ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับแล้วก็

คุยกันไม่ได้แบบคำต่อคำนะครับ
เสร็จก็ สักไม่ถึงเดือนก็ไม่ได้คุยกันต่อ
โอเค ข้ามไป ช่วงมีนาหกหนึ่ง ก็หายไปฮะ
แล้วก็มาเริ่มคุยกันอีกทีตอนประมาณ

อง นะครับ ก็ได้ทักไปคราวนี้เราเริ่ม
เริ่มคุยกันแบบลักษณะแบบจีบกันแล้ว
นะครับ ด้วยโปรไฟล์คนนี้แหละ
นะครับ เริ่มจีบกัน คุยกันได้ไม่ไม่
ผมคุยกันวันที่ห้าตุลาคมหกหนึ่งผมจำได้
แล้วก็ก็คุยกันมาสัก
ไม่ถึงสัปดาห์มั้งก็เริ่มมีการ

เราก็ได้ครับก็ ชวนไปเที่ยวแล้วก็
ก็ อ่าเดี๋ยว จองที่พักเลยแล้วก็เดี๋ยว

เลขบัญชีลัคนากิมใจนะครับ
เลยว่าเขาคือใคร เขาคือพี่นี้

ตัวปลอมที่คนคอยบอกนะฮะว่าเป็นคนคอยดูแล

โอนไป ก็ช่วงช่วงนั้นก็คุยกันครับ

ของคู่ดีไหมเสื้อคู่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วเราก็อ่าโอเคงั้นอ่าเดี๋ยวโอนไปปึ๊บปึ๊บ
ช่วงที่โอนครั้งแรกก็คือเป็นค่า
ค่าจองที่พักนะครับเราก็เลย
ครั้งแรกเลยที่โอนก็คือ เราก็ถามว่าถ้างั้น
เราจะไปเที่ยวด้วยกันถูกไหม เราต้องเห็นหน้ากันละ ครับ

เขาก็จะเริ่มบ่ายเบี่ยงว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ได้เจออะไรเงี้ย อ๋อ

ผมก็เริ่มตะหงิดใจแล้วก็เริ่มสงสัยแล้ว
ช่วงระหว่างเรื่อยๆเขาก็ เริ่ม อ่า ถาม
ผมก็จะถามเรื่อยๆว่าเออโอนไอ โอนเงินช่วงโอนเงินก็โอนไปเรื่อย
แต่ว่าช่วงการที่ทักถามว่า
ทำไมเนี่ยเราจะคุยกันเราจะไปไหนด้วยกันทำไมไม่เห็นหน้า

ช่วงเวลาโอนก็จะเป็นช่วง ตุลาหกหนึ่งถึงธันวา
หกหนึ่ง นะครับหลังจากนั้นผมก็จะบอกเขาว่าไม่มีแล้วนะ
ไม่มีเงินแล้วเขาก็โอเค ก็จะดูว่าเขาจะทำไงต่อ
เขาก็ก็ยังคุยเหมือนเดิม อ่ายังคุยเหมือนเดิม นะครับ
ช่วงที่ไปเที่ยวช่วงที่เป็นไฮไลท์ที่เราแบบสงสัยที่สุด
แล้วเราก็เริ่มค้นหาความจริงก็คือ พฤศจิกาก็คือวันที่เรานัดกันไปเที่ยว
นะครับ ผมก็ได้จองตั๋วเรียบร้อยครับ จาก จากที่ที่หนึ่ง
ในโปรไฟล์ก็ไปหาเขาอีกที่หนึ่งก็คือในโปรไฟล์เขาคือชลบุรี
นะครับก็จองตั๋วเรียบร้อยครับ ไปกลับเรียบร้อย แต่พอดีรีสอร์ทปิด
รีสอร์ทชื่อเกาะจิก ปิดจริงๆ อ่า ปิดจริงๆไม่เป็นไร
เราก็เลยบอกว่าถ้างั้น เราขอไปบ้านคุณ
เพราะว่าเราจองเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเริ่มบ่ายเบี่ยงครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็เจอไม่ต้องมาหรอกอะไรเงี้ย
แล้วก็เริ่มจะทำเป็นโมโหอะไรเงี้ยเราก็เลยทั้งนั้นเราวิดีโอคอลสิ
นี่มันมันนานแล้วนะเป็นเดือนแล้วอะไรเงี้ย
ก็จะบ่ายเบี่ยงอีกโอเคถ้างั้นมันก็คือชัดแล้ว
หลังจากนั้นผมก็เริ่มหา หาตัวจริง เพราะว่าเราสามารถหาได้จาก
จากรูปนะครับจริงๆอะก็เอารูปคุณ รูปคุณคนเนี้ย
ตัวจริงอะไปหาดู เปิดปุ๊บหาไม่เจอสักที
แต่ช่วงระหว่างนั้นนะหกสอง หกสองมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ก็คุยกันเรื่อยๆครับคุยกันปกติ แต่ผมก็จะแยบถามตลอดว่าเออ
เราต้องไม่เห็นหน้ากันสักทีเขาจะบ่ายเบี่ยงเดี๋ยวก็มาเจอ
อย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็จะลักษณะนัดเจอ นัดเจอ
พอใกล้ๆจริงๆปุ๊บเขาก็จะเริ่มมีปัญหานั่นนู่นนี่อะโอเค
คือผมตะหงิดใจตั้งแต่เริ่มที่ ไม่ให้ไปหาตอนที่จะไปเที่ยวแล้วโอเคผมก็หา หา
ว่า อ่า ทำไมเลขบัญชีพี่นิเนี่ยไปอยู่องครักษ์ในเมื่อทำงานอยู่ชลบุรี
เขาบอกพี่นี้เป็นคน องครักษ์นั่นนู่นนี่ อะไรเงี้ยผมก็ค้นหาไปเรื่อยนะครับ
ช่วงช่วงเวลาที่คุยมันก็จะมีหลุดมาเรื่อยๆนะครับ เวลาคุยโทรศัพท์ก็จะมีเรื่องราวที่แบบว่า
มีบุคคลที่สามที่เขาอ้างว่าเป็นพี่ใหม่ อ่าเขาถามว่าพี่ใหม่คือใคร
พี่ใหม่ก็คือพี่ข้างบ้านเขาเขาบอกอย่างนี้ อ่าพูดถึงเรื่องโรงพยาบาลองครักษ์
ในเมื่อโปรไฟล์คุณอยู่ชลบุรีแต่ทำไมไม่พูดถึงโรงพยาบาลโคราช
ก็ตังหิดใจเรื่อยก็ผมก็ถามเรื่อยๆแต่เขาก็ อ่า
ไปเรื่อยๆเหมือนกันอะไหลไปเรื่อยๆครับ ผมก็ไหลไหล
โอเคมันก็หยอด ไปเรื่อยๆจน จนวันหนึ่ง หาผานรูปไม่ได้
หาข้อมูลไม่เจอสักที ผมก็ผมก็ยังเล่นเกมยังคุยกันเรื่อยๆนะฮะ
แต่ผมก็ส่วนของผมก็จะหาหาจนวันหนึ่งผม โปรไฟล์เขาเป็น
แบบบ้านมีตังค์มีเป็นเจ้าของหมู่บ้าน ก็เลยรูปเอารูปหมู่บ้านไปหาดู
นะฮะเอารูปหมู่บ้านไป search ดูสิหาหน้าคนไม่เจอแล้ว
เอารูปหมู่บ้านไป search ดู ก็ไปเจอนะครับ ในช่วงก่อนหน้านั้น
ผมเคยถามเขาว่าเอ๊ะเป็นเจ้าของหมู่บ้านนี่แล้วหมู่บ้านชื่ออะไร
เขาก็จะบ่ายเบี่ยง เออเดี๋ยวมาก็เจอนะอะแล้วคือคือเขาก็จะไปเรื่อยๆครับ
เรื่องเรื่องไหนที่เป็นข้อมูลที่แบบเราเราถามลักษณะว่าเขา
เราจะรู้อะไรเงี้ยเขาก็จะบ่ายเบี่ยงไปเรื่อย อะวันมีวันหนึ่งผมเจอ
ปุ๊บเจอหมู่บ้านเจอตัวจริงก็เจอข้อมูลเรียบร้อยฮะ ทักไปเจ้า
ทักไปหาเจ้าของหมู่บ้านตัวจริงครับก็ได้ข้อมูลกลับมา ว่า มีการเอารูป
รูปที่เขาเอาไปทำนี่ก็คือเป็นรูปของน้องสะใภ้เขา อ่าอันนี้เราก็ชัดเจนแล้ว
ก็เลยได้คุยประสานงานกับเจ้าของตัวจริงเรียบร้อยฮะ เขาก็จะดำเนินการ นะฮะ
เอาเอา เอาเรื่องณตอนแรกนะครับ แล้วก็ เมื่อศุกร์ที่แล้ว ระหว่างที่
คือรู้แล้วแต่ว่าเราไม่ได้บอกตัวปลอม คุยกันปกติ สุขที่แล้วก็เลย
ไปเฉลยกับตัวปลอมอ่าแล้วได้อัดเสียงไว้ แต่ว่าเสียงมันอยู่ใน
ไฟไฟที่คอม ก็ได้ถามเขาว่านี่น้องลัคนาไหมเขาก็ยอมรับ
นะครับเราก็เลยบอกว่าเรื่องเงินนี้ยังไง น้องจะทำยังไง
เพราะว่าถ้าคุยกันมันยังคุยได้อยู่แต่ว่า ต้องไปคุยกับกันที่
ต่อหน้าตำรวจเขาก็ยอมรับยอมจ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นให้ติดต่อได้พอวันรุ่งขึ้น
ติดต่อไม่ได้ หมายถึงวันวันเสาร์ต่อมา ติดต่อไม่ได้
พอติดต่อไม่ได้เราก็เลยเอาละถ้างั้นเราก็ต้อง
ดำเนินการวิธีอื่นแล้วเพราะว่าในส่วนของตำรวจเนี่ย
ผมได้แจ้งความไปแล้ว เอาข้อมูลทุกอย่างเอารูปอะไร
สลิปอะไรให้แจ้งความไปแล้วตำรวจก็ช่วงนั้นกำลังจะออก
หมายเรียกพอดีนะครับแต่ส่วนเราก็ต้องหาเพราะว่า
ติดต่อไม่ได้นี่ไหนบอกว่าจะคุยกันตกลงนะครับ
แบ่งเป็นสองขยักใช่ไหมของผมเป็นเรื่องเรื่องเงิน
เรื่องที่ปลอม ฝั่งเจ้าของนั่นเขาก็ได้คุยกับนาง
สาวลัคนาเรียบร้อยว่าให้ นางสาวลัคนาเดี๋ยวไปหาเขา
นะครับแล้วเขาก็จะ คุยต่อหน้าตำรวจว่า
บอกว่าอย่าทำอีกแล้วก็เอารหัสเฟซมา
เขาก็จะ ไปโพสในเฟซว่าปลอมแล้วก็จะ ปิดรหัสเฟซ
ก็แล้วก็จะ เห็นใจน้องก็จะไม่ว่าอะไรกัน
แค่แค่ ลงบันทึกประจำวัน แต่วันต่อมาก็ติดต่อน้องไม่ได้
เขาก็เลยจะเอาเรื่องอีกเหมือนกัน แต่ว่าก็คือต้องให้เรื่องผม
ถึงที่สุดก่อนก็คือจับตัว ตอนนี้ก็คงยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่
จับมานั่งคุยกันแล้วเขาก็จะแจ้งความเพิ่ม ครับ ค่ะ
เราโอนครั้งละประมาณเท่าไหร่อะคะ อ่า มันแต่แล้วแต่ราคาสินค้าก็จะพันบ้าง อืม
เยอะสุดมันจะมีก็คือเป็นเป็นสร้อยข้อมือ อ่าหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท
นะครับ น้อย สุดไม่ ธรรมดาถ้า ถ้าเราจะประมาณนี่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ในแต่ละครั้งที่โอนประมาณ สองสามพัน ประมาณ สามพันสี่พันก็ได้ครับ
เฉลี่ยออก มา ใช่ครับ ประมาณนั้น อ๋อ ประมาณสามถึงสี่พันบาทใช่ ไหมคะ ก็คือหนักสุด
เป็นค่าของ หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทคือสร้อยข้อมือใช่ไหมคะ ใช่ครับ
คือในในเฟซตัวปลอมเขา มันจะมีวิดีโอ อยู่เป็นเหมือนวิดีโอที่อืมค่ะค่ะ
อ่า เหมือนขายของกับพี่สาวเขา พี่สาวตัวจริงนะฮะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วมันมีเสียงเสียงเสียงตัวจริงเขา อืมผมก็เทียบกับตัวปลอม ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เสียงคล้ายกัน เสียงคล้ายกัน แต่ว่าระหว่างคุยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
มันจะมีหลุดมาตลอด อย่างคุยอยู่ดีๆก็จะมีอ่า หลานผู้หญิงมาเรียก
มาเรียกเขาว่าหมู ในในขณะที่โปรไฟล์จริงๆเขาไม่ใช่ชื่อหมู อืม อืม
โปรไฟล์ที่ที่เขามาหลอกนะไม่ใช่ชื่อหมู อ่าเขาชื่ออะไรคะโปรไฟล์ตรงนั้น
ชื่อเผ่า ใช่ครับ นี่หลาน น้องพราวนะคะ แต่มีมีเสียงเด็กเรียกนะคะ
เรียกหมู อ่า ผมก็เลยถามว่า เอ้าทำไมเด็กเรียกหมูหลานเรียกหมู หมูนะคะ อืม
บอกว่าเป็นชื่อเก่าตอนเด็ก อืมเราก็เราก็เราก็ถามไปเอ๊ะชื่อเก่าตอนเด็กอืม
ปกติถ้าชื่อเก่าตอนเด็กก็จะมีระดับผู้ใหญ่กว่าเรานะเรียก อืมอืม
กว่าเราเขาไม่เรียกหรอกชื่อเก่า เขาก็เรียกทั้งบ้านแหละ อืม
แล้วก็จะไปอย่างนั้นนะฮะ ก็จะมี หลุดด้วยข้อมูลหลายเรื่องที่เขา
เอาเรื่องตัวปลอมมาผสมกับตัวจริง นะ ค่ะ ก็คือที่เรารู้ว่าเขาหลอก
จริงๆช่วงประมาณ ปลายปีหกหนึ่งใช่ไหมคะพฤศจิกา ธันวา ค่ะ พฤศจิกาพฤศจิกาครับ ครับ
แต่เราก็ทำเป็นคุยไปเรื่อยๆ เพราะ เราพยายาม ใช่ครับ แล้ว ก็แล้ว
โป๊ะเขาให้ได้ว่าเขาเป็นใครกันแน่ ใช่แล้วก็มีการโอนเงินไปเรื่อยๆเพราะว่า
จะได้ คือแบบว่าจะได้ดูว่ามันไปไปที่เดียวไหม อืม
ก็จริงๆมันมีอีกเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดมีอีกมีมีอีก คนหนึ่งที่โอน
แต่ว่าคงไม่เป็นไรเพราะว่าผมผมไปไปเช็คไม่ได้เพราะสลิป
มันหาไม่เจอแต่เอาทั้งหมดเนี่ยมันแค่ นางลัคนาคนเดียว อืม
แล้วก็ ข้อมูลล่าสุดผมได้คุยกับผมไม่ได้คุยกับพ่อเขา
แต่ ทางสามีของคุณพาวได้คุยกับทางพ่อเขา อ่าได้ได้ถามข้อมูล
ก็คือแบบว่าอยากให้มามานั่งคุยกันดีๆอะไรเงี้ย
เขาก็ประมาณว่า ทำอยู่แบบดูแลผู้ป่วยอะไรเงี้ย
นะครับ แต่จากได้ข้อมูลก็มีมีแต่พี่สาวเขาบ้างครับ
คือ ก็ คุยกันตั้งแต่ แต่ตุลาหก จน จนกระทั่งมีการ
ดึงก็คือเหมือนจีบกันแต่ว่าพอ อืม

ยกันเหมือนเดิมเพราะว่า คือเราอยาก
คือด้วยเป็นคนที่แบบ อยากรู้อะครับ อื

เป็น คือ คลับคล้าย

ก็เลยแบบอะทุกอย่างก็เป็นอย่างที่คิดไว้
ให้อภัยครับก็ก็อย่างที่ว่าก็คือที่ผ่านมามันมันใช้เวลาเป็นปีแล้ว
ที่ที่ผมรู้ว่าไม่น่าจะเป็นตัวจริง

แต่เข้าใจแล้วว่าเป็นขอโทษก็ไม่มีปัญหาครับ
ก็ไม่ได้ว่ากันก็ก็ก็คือดำเนินการในส่วนของ

จะเอาเงินยังไงมาใช้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเท่ากับว่าเรามีการแจ้งความให้เขา

ทางกฎหมาย ก็ ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายก็ ดำเนินครับ
ใช่ครับเอารูปคนอื่นมาปลอมก็ฝั่งนู้นก็แจ้ง

ฝั่งนู้นเขา รอให้ อ่านางลักษณามาเจอผม
แล้วก็เขาก็จะมาแล้วก็มาแจ้งความเพิ่ม
ของผมก็รับผิดชอบไปครับเรื่องเงิน

ผมก็ จะเอามาใช้คืนเท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันไป
ใช่ก็ต้องยอมรับ ว่าคุณทำไปแล้ว อืม